เอาแต่ว่าถ้าใครได้ช่วยตัวเงินตัวทอง

เออแต่งานนี้มันไม่น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองธรรมดาแล้ว

หรือเปล่ายังไงไปช่วยกันดูหน่อยดีกว่า
ไปที่บ้านหลังนี้เลขที่ยี่สิบแปดซอยแปด
เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย บุกมาแล้วในห้องน้ำ
เฮ้ย มันใหญ่ขนาดนี้โอ้โห
คือยังไงอากาศข้างนอกมันร้อนเหรอ เอ้ย คงจะร้อน
ตัวนี้เข้ามาในบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ยี่สิบแปดทับขอ
ขออภัยเดี๋ยวฉันจะบอกบ้านเลขที่ชัดอีกทีหนึ่ง
บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด ซอย แปด ถนนพิชัยตะบนปากเพรียวอำเภอเมืองสระบุรี

เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากศูนย์วิทยุอาสามูลนิธิกู้ภัยสว่างรัตนไตรธรรมสถานสระบุรี
บอกว่าคุณอิสราวัสสิริจันทร์อายุหกสิบสองปีเจ้าของบ้านเนี่ย
แจ้งมาว่าให้ช่วยมาจับตัวเงินตัวทองหน่อย
พี่กู้ภัยเข้าไปคนเดียวนะคะกะว่าเอาอยู่นะฮะ
ก็เลยขอกำลังเสริมจากศูนย์วิทยุนะคะ
แต่ปรากฏว่าคนอื่นเนี่ยติดภารกิจกันหมด
คุณอิสราวัตรเลยเอางี้พี่พี่เป็นเจ้าของบ้านใช่ไหม

เขาก็เลยนะดำเนินการช่วยกันสองคน
เอาเชือกมาทำเป็นบ่วงอะ
เพื่อจะไปแบดปากมันแบบนั้นนะคะขณะเดียวกันก็คล้องคอคล้องขามันมันก็สู้นะคุณ
เอาดูหางมันสะบัดใส่อะ แล้วถ้าโดนหางฟาดใส่โอ้โหโดนเหมือนเหมือน
เหมือนอะไรนะแส้ดีนี่เอง ไม่ต่างอะไรกับโดนตบด้วย
คุณรู้ได้ยังไงคะคุณชนะ อารมณ์ความเจ็บปวดคล้ายกัน
เคยโดนมาแล้ว เคยโดนมาแล้ว แสบอะเหรอ มันจะชาชา
แต่งานนี้ทั้งสองท่านก็ช่วยกันได้อย่างปลอดภัยนะคะตัวเงินตัวทองตัวนี้หนักประมาณ
เก้าสิบถึงร้อยกิโลกรัม ขนาดไม่ธรรมดาจริงนะคะ ครับ
พอเอาออกมาแล้วเนี่ยก็อะ

แล้วก็นำไปปล่อยสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติ

นะคะตัวมันใหญ่จริงนะ คุณดูแขน

แต่ก็เอาร่วมด้วยช่วยกันไอ้หมามาอีกแล้วหมาตัวนี้อืม
ตัวด้วยตัวเท่าโกเด้นอะ ตัวทองอะไรใหญ่มาก
คุณคิดดูคือกู้ภัยมาคนเดียวแล้วก็ต้องทำงานคนเดียว
เจ้าของบ้านก็ต้องเอาช่วยกันนะคะสุดท้ายพี่กู้ภัยเนี่ยค่ะ
ดึงหางมันแล้วไงคะเหวี่ยงมันลงน้ำข้างบ้านไปเลยจ้า
นี่ปล่อยลงอย่างงี้เหรอ เอาก็แหล่งน้ำตามธรรมชาติอยู่ข้างบ้านอะ
จะให้ไปปล่อยที่ไหนอะ ก็เท่านั้นก็จบแล้วเห็นไหม
ก็ออกจากบ้านไปปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เอาไม่ว่ากันก็ได้ปล่อยเข้าไป
เผื่อมันมาใหม่อยู่ใกล้ ก็โทรหาพี่กู้ภัยใหม่แล้วกัน